ไปเดินห้างก็ไม่เว้นนะเรื่องของโรคจิตเนี่ย
ก็ต้องมองซ้ายมองขวามีผู้หญิงคนหนึ่งก็จุงลูกอายุสิบขวบไปเดินห้าง
ค่ะมีผู้ชายเดินตามหลังเอามือถือถ่ายคลิปถ่ายภาพถ่ายบ้านท้ายเข้าไป
แล้วคนเขาก็เห็นเพราะคนมันเยอะก็ตามไปจับกลุ่มได้
ในมือถือมีคลิปบ้านท้ายผู้หญิงห้าสิบกว่าคลิปคุณผู้ชม
ตอนจับได้เนี่ยลูกสาวของผู้เสียหายอายุเพียงสิบขวบนะ ค่ะ
แต่ว่าความคิดเขาเกินไวมากเขาไปด่าต่อว่าผู้ชายโรคจิตคนนี้
อยากให้คุณผู้ชมไปฟังประโยคที่น้องเขาพูดกับผู้ชายคนนี้หน่อยเอาไปฟังเลยครับ
ยังมีความคิดเลยพี่โตเข้าไปพี่ไม่เคยมี
พี่พลาดเองครับ ดูไว้ด้วยเนาะเพราะพ่อพ่อแม่ลูกคนอื่นน่ะเขาเสียใจ รู้ไหมถ้าถ้าพ่อแม่พี่รู้ว่าพี่เป็นคนแบบนี้พ่อแม่พี่จะรู้สึกยังไง ค่ะ และจำเอาไว้ด้วยนะอย่าไปทำกับพ่อแม่คนอื่นอย่าไปทำกับลูกเมียคนอื่นเขาอีก พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษ โอ้โห
คือเอาเอาเป็นว่าผู้ชายคนนี้หน้าชาเลยหน้าชาจำทางกลับบ้านไม่ได้อะ
น้องพูดแบบรู้ไหมหนูเป็นเด็กเนี่ยหนูยังมีความคิดเลยพี่
และประโยคอีกมากมายหลายสิ่งที่ได้ฟังไปแล้ว
เรื่องของสามัญสำนึกเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่อายุ

อย่าไปทำแบบนี้กับลูกเมียใครอีกนะ

โดนลูกของผู้เสียหายอายุแค่สิบขวบสั่งสอนไปชุดใหญ่
เพราะแม่เธอโดนผู้ชายคนนี้เดินตามแอบถ่ายก้นไป
ไปเดินห้างอยู่ที่พัทธลุงนะฮะ

หนุ่มคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดนะคุณผู้ชม
เขาไปแอบถ่ายคลิปในมือถือมีคลิปบ้านท้ายผู้หญิงห้าสิบกว่าคลิป
ตำรวจนั่งคุมแล้วลบออกให้หมดลบไปเลยให้หมดโทรศัพท์ลบให้หมดเลย
ผู้ชายคนนี้ก็จำนวนต่อหลักฐานยอมรับผมแอบถ่ายก้นผู้หญิงจริงครับ
มันเป็นรสนิยมส่วนตัวนะจริงแล้วเขาเนี่ยมาจากกรุงเทพนะ
ไปร่วมงานแต่งเพื่อนที่อำเภอกงหลา นะฮะขากลับแวะห้างนี้เดินเล่นหน่อย
ไปเข้าห้องน้ำเอ๊สังเกตเห็นมีผู้หญิงมาเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วก็ผู้เสียหายเดินจุงมือลูกสาวอยู่เดินตามหลังไปแล้วควักมือถือไปถ่ายคลิปครับ
แล้วก็เก็บเอาไว้ดูพลเมืองดีเขาเห็นเข้าเพราะห้างคนมันก็เยอะนะฮะ
แล้วก็เลยล็อกตัวได้นักข่าวก็ถามพี่ถ่ายทำไมฮะเนี่ย
เห็นก้นแล้วแล้วมันเป็นยังไงครับอะไรเขาก็ตอบมาบอกว่า
เปล่าก็แค่ชอบดูก้นไม่ได้คิดอะไรแค่อยากถ่ายไว้ดูเฉย
ดูเฉยเหรอดูเฉยห้าสิบกว่าคลิปนะฮะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาก่อความเดือบร้อนรำคาญให้แก่ผู้อื่น
โดยต้องจ่ายค่าปรับไปหนึ่งพันแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนไป
แล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับ
ถ้าพ่อแม่พี่รู้พ่อแม่จะรู้สึกยังไง